เหมือนกับคุณพี่ท่านนี้นะครับมีอาชีพขายลอตเตอรี่
ขายไปขายมามันเหลือหลายแผงไม่ใช่หลายแผงสิหลายใบในแผง
โอ้โหทีนี้แหละบุญหล่นทัพถูกรางวัลที่หนึ่งถูกตั้งสามใบอะ

ถูกต้องครับคนนั้นก็คือนายพินโยเข็มขำและนางจันทราพระเดชนะครับ
สามีภรรยาที่ถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสามใบพ่วงด้วยกับรางวัลข้างเคียงอีกสองใบ
ไม่ขออะไรมากขอรางวัลข้างเคียงบ้างก็ได้ไหม

หมายถึงว่าอยากจะถูกบ้างอะไม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งหรอกขอแค่ถูก ข้างเคียงเฉียด

พี่เขาก็เล่านะครับว่า มีอาชีพขายลอตเตอรี่มานานเจ็ดปีแล้วล่ะ ค่ะ
ครั้งนี้ขายไม่หมดแผงเหลืออยู่คาแผงประมาณร้อยกว่าใบ

ถูกรางวัลที่หนึ่งฮะ
โอ้โหตกอกตกใจเลยทีนี้
เพราะว่าตัวเองก็ไม่คิดว่าจะถูก
เพราะว่าไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยบางทีอย่างที่บอก
เลขมันจะเป็นเลขที่ไม่ค่อยสวยแล้ว
ไม่ได้เป็นเลขเกรงไม่ได้เป็นเลขที่คนตามหา
ใช่แต่ยังว่ามันเรื่องของลอตเตอรี่ว่ากันไม่ได้

เมื่อวานตนเองกับภรรยาก็มาขายลอตเตอรี่ที่สพหนองกรุงศรี
ที่มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ซื้อกันไปหลายคน
แต่สงสัยดวงจะไม่ได้อยู่ที่คุณตำรวจครับ
เพราะว่ามาซื้อไม่มีใครหยิบรางวัลที่หนึ่งออกไปเลย
สุดท้ายมันเหลือร้อยกว่าใบแล้วก็เข้ามือกับคุณพินโยนี่แหละครับ
เอากลับบ้านก็เลยถูกเองกันไป
เหลือเนี่ยค่ะได้มาเป็นชุดสามใบสิบแปดล้านเหนาะไปเลย
ที่ต้องทำก็นี่แหละลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็บอกว่าเงินที่ได้มาก็จะนำไปชำระหนี้สินต่าง
แล้วก็เก็บเอาไว้ฝากธนาคารไว้ยังไม่คิดจะทำอะไรในตอนนี้ ขอเคลียร์หนี้สุดยอดสุดยอด
ก่อนเคลียร์หนี้ก่อนแล้วอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน